ส่วนวันนี้นะครับจะมีการชุมนุม

ที่เขานัดหมายกันไว้ว่าจะเดินจากกระทรวงศึกษาธิการมาอนุสาวรีประชาธิปไตย

และมีการแสดงออกของอีกสองกลุ่ม

แต่ทีนี้มาดูการดูแลความสงบเรียบร้อยของทางฝากฝั่งเจ้าหน้าที่กันหน่อยนะครับ
เพราะเขามีการเตรียมการกันแล้วตั้งแต่เมื่อคืนนี้
ช่วงเวลาประมาณสักเที่ยงคืนคุณผู้ชมมาแล้วฮะ

เนี่ยมาประจำการแล้ว ปอเลยหลายคันเลยนะคะ
รถเมคันใหญ่เอามาแล้ว
แน่นอนเราจะได้เห็นภาพของรถเมย์ที่มาจอดขวางถนน
รถประจำทางจำนวน สี่ คันนะครับมาพร้อมกับรั้วลวดหนามเป็นลวดหนามหีบเพลงครับมาวางเป็นแนวกั้นเอาไว้นะฮะ ส่วนที่บริเวณทางเท้าริมถนน

เอามาวางเอามากั้นเป็นแผงปิดไว้เช่นเดียวกันนะครับ
ก็แน่นอนเขาเป็นการปิดกั้น
เพื่อดูแลเรื่องของการชุมนุมที่จะเกิดขึ้นในวันนี้
แต่ก็ทำให้ประชาชนไม่สามารถที่จะเดินผ่านในจุดนี้ได้
ตั้งแต่เมื่อคืนนี้แล้วนะครับโดยระหว่างที่เจ้าหน้าที่ดำเนินการอยู่นั้นนะฮะ
ได้มีประชาชนบางส่วนเข้ามาดูเข้ามาสังเกตการณ์
บางส่วนก็ถ่ายภาพเอาไว้ถ่ายคลิปเอาไว้

บอกโอ้โหมากันแต่ดึกเลยเหรอ
เขาจะเดินกันช่วงบ่ายนะครับนัดกันไว้บ่ายโมง
แต่นี่มาเตรียมพร้อมกันตั้งแต่เที่ยงคืน

ซักซ้อมแล้วก็วางแผน เตรียมความพร้อมกัน
วางแผงแล้วนะคุณนะ รับมือกับผู้
งเหล็กแผงสังกษีแล้วก็แผงรถเมย์นะครับ
นอกจากนี้บริเวณเกาะกลางถนนเจ้าหน้าที่

มาวางเป็นแนวยาวระยะทางกว่าสามร้อยเมตรนะครับ
ก็เริ่มตั้งแต่อนุสวรีประชาธิปไตยไปจนถึงแยกคอกวัว
แล้วก็นำลวดสลิงมาผูกมัดแต่ละแผงไว้ให้มันติดกันแบบนี้
เคลื่อนไม่ได้ ครับเคลื่อนไม่ได้เพื่อให้ความแข็งแรงด้วยนะฮะ
จากการที่ทีมข่าวของเราสอบถามเจ้าหน้าที่นะครับ
ว่าการปิดถนนครั้งนี้มีทั้งหมดกี่จุดยังไงบ้างนะฮะ
เจ้าหน้าที่ก็เปิดเผยออกมาบอกว่ามีสองจุดในการเตรียมความพร้อมในเบื้องต้นเนี่ยนะครับ
ก็คือแยกคอกวัวแล้วก็บริเวณสะพานผ่านฟ้า
โดยใช้รถเมย์ประจำทางสาย สี่สิบแปด จำนวน แปด คันเข้าปิดถนนไว้นะครับ
ซึ่งแต่ละจุดจะใช้รถประจำทาง สี่ คัน นะฮะตามด้วยรั้วลวดหนามเป็นแนวที่สองนะครับ ค่ะ
ซึ่งทั้งหมดนี้เป็นการซักซ้อมเท่านั้น

เตรียมความพร้อมว่าจะรับมืออย่างไรถ้าหากว่ามีผู้ชุมนุมมาจริง
เออคือเอามาซ้อมไว้ตรงนี้ แล้วซ้อมสักกี่นาทีฮะหรือ กี่ชั่วโมง ค่ะ แค่ซ้อมเฉยๆซ้อม
แล้วก็เก็บไป เพราะว่าซ้อมจริงสามสิบนาทีนะครับ
เจ้าหน้าที่ก็เคลื่อนรถเมย์แล้วก็เก็บลวดหนามออกพ้นจากพื้นที่
ใช้งานได้ตามปกติ
เปิดการจราจรปกติเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นจริง
บริเวณถนนราชดำเนินขาเข้าใช้งานได้ตามปกติ
คงเอามาวัดไว้นะวัดระยะทางไว้ว่าจะวางยังไงอะไรอย่างนี้

ทีนี้ความเคลื่อนไหวสามกลุ่มวันนี้ นะคะที่บอกไปแต่ตอนแรกก็จะมีกลุ่มนักเรียนเลวแหละกลุ่มผู้หญิงปลดแอกแล้วก็ กลุ่มม็อบเฟสนะคะที่ครับ อือฮึครับ เออ
การชุมนุมแต่ละจุด แล้วก็จะไปรวมตัวกันที่บริเวณอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยในช่วงเย็น คือกลุ่มผู้ชุมนุมนักเรียนเลวเนี่ยก็จะจัดกิจกรรมหน้ากระทรวงศึกษาธิการ
จากนั้นก็จะเดินขบวนมายังอนุสาวรีประชาธิปไตยนะครับ
กลุ่มผู้หญิงปลดแอบจัดกิจกรรมบริเวณแยกคอกวัว
เหมือนรอไว้อยู่แล้วรออีกกลุ่มมา

ตรงหน้าอนุสาวรีประชาธิปไตยเลย
ก็ถือว่าเป็นจุดที่รอกลุ่มนักเรียนเลวเนี่ย
เขาเดินจากกระทรวงศึกษาธิการ

เพราะว่ากลุ่มนักเรียนเร็วเขานัดกันในโลกโซเชียลบอกว่า
เสิร์ฟน้ำจิ้มพร้อมกันบ่ายโมงตรง
เดินขบวนจากกระทรวงศึกษาธิการ
อนุสวรีประชาธิปไตยนะครับ
แต่เมื่อวานทางบชนก็ให้สัมภาษณ์มานะครับ
บอกว่าเรื่องของการเตรียมความพร้อม
ในการจัดพื้นที่อำนวยความสะดวก

อำนวยการจราจรให้กับประชาชนทั่วไปด้วย

เอาวันนี้ต้องจับตามองเรื่องความเคลื่อนไหว